หนึ่งกระแสข่าวค่ะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่า
นางร้ายหน้าสวยอย่างดิวอริสรากับแฟนนุ่ม
ไฮโซไผ่วันพ้อยเนี่ยเขาระหองระแหงกันหรือเปล่า
ล่าสุดฝ่ายหญิงเขาออกมาชี้แจงแล้วว่าตอนนี้
ไม่ได้เจอหน้ากันมาเป็นเดือนแล้วค่ะ
ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไผ่วันพ้อยอยู่ในช่วงประคับประคอง
โดยสาเหตุหลักเกิดจากความไม่เข้าใจ
แต่ทั้งนี้ตัวเธอก็ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าลุยงานธุรกิจที่ลงทุนลงแรงด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ต่อไป
ส่วนในอนาคตความสัมพันธ์กับแฟนนุ่มจะยังคงไปต่อได้หรือไม่
คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ

แต่ก็มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาอะไรอย่างนี้มากกว่า
เราเองไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าแบบมาทำธุรกิจ
ด้วยความที่มันมีหุ้นส่วนต่างเข้ามา
แล้วก็เวลาประชุมมันก็ไม่เป็นเวลา
แล้วพอถึงเวลามันพอถึงเวลามันก็แบบมันก็เหนื่อยอะ

ก็โอเคค่ะไม่ได้แย่อะไรหรอก
ดิวว่าถ้าดิวแบบลงจากไผ่วันพอยต์ไปน่าจะมีคนเข้ามาอยู่นะ
เพราะฉะนั้นมันไม่น่ายากนะกับการขี่หลังเสือเราลงมา